สาแก้วไปหาเสียงอยู่จู่ลมพัดแรงมันมีพายุฤดูร้อน
ป้ายหาเสียงวิทย์จะทับผู้สมัครครับคุณผู้ชม
นี่ครับบรรยากาศก็เกิดขึ้นอยู่ที่ขณะที่นายสรวงเทียนทอง

กำลังยืนปราศัยหาเสียงกับชาวบ้านหลายร้อยคนที่ตำบลฝากห้วย
อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะครับฟากห้วยนะฮะแล้วก็อยู่ที่สะแก้วนี่แหละ
ถึงนโยบายต่างของพัก
ก็พูดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเนี่ยฮะพูดไปพูดมาเอ้ามันมายังไง ดีนะ
เกือบจะทับตัวเองอะครับ หันไปทัน
จู่ลมกระโชกแรงขึ้นมาอย่างแรงก็ทำให้ป้ายเนี่ย
เป็นป้ายไวนิวแล้วมันมีโครงเหล็กอยู่หลังเวทีเนี่ยมันก็เอ็นทับลงมา
เขาก็พยายามที่จะหันไปเอามือไปค้ำแต่มันก็ค้ำไม่ได้หรอก
มันหนัก มันหนักนะไม่ไหวก็เลยรีบกระโดดลงเวทีหนีทัน
ก็หวิดจะถูกโครงเหล็ก ทับต่อหน้า คนที่ไปฟัง การปราศัยเพราะอะไร ครับ นาคำราบ ไม่ได้
แต่ก็ยังปลาใสต่อนะหลังจากทีมงานเอาโครงเหล็กออกไปแล้ว
ก็ยังขึ้นไปปลาใสต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ล่ำลาชาวบ้าน
แล้วก็แยกย้ายกันไปนะฮะช่วงนี้คุณจะหาส่งหาเสียงช่วงโค้งสุดท้าย
ต้องเซฟตัวเองด้วยนะโดยเฉพาะอีสานก็มีเรื่องของพายุฤดูร้อนอยู่นะครับ
ยังไงก็ระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ที่สำคัญเนี่ยเอาป้ายหาเสียงไปติดตรงไหนเนี่ย
กำชับทีมงานด้วยอย่าไปบัง ขับรถมันมองไม่เห็น
จะเลี้ยวเนี่ยโอ้หันไปมีแต่ป้ายหาเสีย
อันตรายอันตรายจริงนะคะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้